เคยมีการไปทักคนอื่นเขาว่าจะตายนะ

อืมอยู่ข้างหนูนี่แหละบางทีหนูก็รู้ว่า
แต่แค่ไม่รู้ว่าคนคนนี้ คือใคร
สานีบางช่วงบางตอนมันก็จะคบผู้ชาย
บางช่วงบางตอนก็จะคบผู้หญิง
คุณคบกับผู้ชายมันจะไม่ดีเลย

ต้องมีอันเป็นไปหรือต้องมีอันห่างไกล

พูดขึ้นมาคำสุดท้ายก่อนเขาจะเสียว่า

ชาตินี้ชาติไหนใครก็เอามึงไปไม่ได้